ข่าวเย็นไทยรัฐช่วงนี้นะคะ ดูกันต่อปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของรถ Uber ในหลายพื้นที่กับพาดหัวนี้ค่ะ
นึกว่าอูเบอร์แท็กซี่ล้อมรถสาวนะคะไทยรัฐทีวีเนี่ยเกาะติดเกี่ยวกับสถานการณ์เรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนะคะ
ล่าสุดเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ก็มีการไปปิดล้อมรถเก๋งของสาวคนหนึ่ง
เพราะเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นรถอูเบอร์ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีกรณีลักษณะนี้เกิดขึ้นแล้ว
ทางจังหวัดก็มีการประชุมหารือแก้ไขปัญหากันไปแล้วแต่ก็เกิดเหตุซ้ำขึ้นอีกนะคะ
โดยเรื่องนี้เพจแหม่มโพดำมีการแชร์ภาพแล้วก็ข้อความ
มาเฟียรถแดงแท็กซี่เชียงใหม่ระบาด
รุมรถชาวบ้านมั่วซั่วร้อนหนักคิดไปเอง

เขาร้องเรียนมาว่าเจอเหตุการณ์ล้อมรถ
ขณะไปรับลูกค้าชาวจีนที่จะมาเช่าคอนโด
ช่วงเช้าของวันที่ หนึ่ง มิถุนายนเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที
หลังจากโทรคุยกับลูกค้าซึ่งพูดไทยไม่ได้
ก็เลยนัดแนะกันว่าให้ไปรอที่แมคโดนัลนะคะ
แต่จู่ก็มีเบอร์ของลูกค้าคนนี้โทรกลับมา
ปลายสายพูดเป็นคนไทยบอกว่า
จะรอตรงหน้าสหกรณ์แท็กซี่น้องขับอูเบอร์หรือเปล่า
แต่ก็ตอบไปว่ามารับลูกค้าเช่าคอนโดแล้วเขาไม่รู้ทาง
พอไปถึงที่หมายก็จอดตรงหน้าแท็กซี่
คนที่โทรมาหาแล้วก็ลงไปทักลูกค้า
ก็มีเสียงตะโกนบอกให้กลุ่มแท็กซี่บริเวณนั้นมาล้อมไว้
ก็เลยเรียกลูกค้ามาสอบถามว่าได้เรียกอูเบอร์หรือไม่
ลูกค้าก็ปฏิเสธนะคะบอกว่ามีผู้หญิงบอกจะช่วยคุยให้
ขอให้เปิดโทรศัพท์ให้ดูเป็นหลักฐานต่อหน้า
ว่ามีการใช้แอปเรียกแท็กซี่หรือเปล่า
ก็ไม่มีจนรอเจ้าหน้าที่ขนส่งมาเคลียร์
พอรู้ว่าไม่ใช่นะคะทุกคนก็เฉยไม่มีการกล่าวคำขอโทษอะไรสักคำเลย
ผู้หญิงคนนี้เขาก็ทิ้งท้ายข้อความเอาไว้ว่า
จะล้อมใครก็ได้ว่างั้นทุกวันนี้ใครไปรับใครโปรดระวังนะ
มาเฟียมีจริงๆโดนมาแล้วค่ะ